คือคือคือก่อนหน้านี้เพื่อนเขาบอกว่าคนชื่อเติ้ลคือคนนี้ที่เราควบคุมตัวได้นะครับ
คนชื่อเติ้ลคือคนที่เขาไปรู้จักกันที่ร้านเหล้าแล้วก็มีการขอไลน์คุยกัน
ก่อนหน้านี้สองวัน แล้วก็พอมาเจอวันที่เกิดเหตุคือคนชื่อเติ้ลนี่แหละ
ก็มีการนัดเพื่อที่จะไปกินเหล้าอีกเพราะฉะนั้น

กินเหล้ากัน ครับ ก็เขานัดกัน
ก็ข่าวได้มายังไงก็ประมาณนั้นแหละ
แต่ว่าตอนนี้คือคือเติ้ลเนี่ยก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

ที่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเขาเขาไม่ได้ร่วมกับเราด้วย
แลกไลน์กัน ก็ประมาณนั้น วันนั้นคือวัน คือวันวันที่เกิดเหตุที่เข้าไปในคอนโด
ก็คือแค่เข้าไปในห้องเฉยๆแล้ว
ว่ามีการจะออกออกในข้อหารัก

ของฝ่ายหญิง จาก

ด้วยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาหากูก่อน เฮ้ย

มา